เรื่องของคุณโอ๊ตมิวที่บอกว่าไปตัดผมแล้วหูแหว่ง หูแหว่งไปเนี่ย
มันมีความคืบหน้าเรื่องนี้ด้วยนะคะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยคุณโอ๊ตมิวเป็น
คุณนัทพงศ์คัทธจันทร์ค่ะไปกับทนายความเลย
ไปสอนอทองหล่อลงบันทึกประจำวัน
จำได้ป่ะร้านตัดผมอยู่แถวทองหล่อ
แล้วก็ให้สัมภาษณ์ด้วยบอกว่าผมน่ะไปตัดร้านตัดผมที่ทองหล่อ
ร้านตัดผมดังร้านร้านนั้นน่ะเป็นร้านที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับทางต้นสังกัด

แล้วก็ไปใช้บริการตัดผมร้านนี้เท่านั้น
เพราะว่าทำฟรีไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอะไร
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบแปด กันยา
วันนั้นช่างผมตัดดูเหมือนกับช่างเขาง่วงนอน
แล้วก็ตัดพลาดไปโดนติ่งหูด้านขวา
ก็เลยเย็บไปเจ็ดเข็มไปทำแผลที่โรงพยาบาล
แล้วหลังจากนั้นร้านตัดผมก็จ่ายค่ารักษาพยาบาลมา

ไม่ได้มีค่าสินไหมทดแทนแล้วจำได้ใช่ไหมที่บอกว่า

บัตรอะไรนะ บัตรประกัน บัตรประกัน
ที่มันพ่วงกับบัตรเครดิตบัตรเดบิตอะไรเนี่ยค่ะ
ทีนี้คุณโอ๊ตมิวบอกว่าผมเป็นแผลทั้งกายทั้งใจ
ผมเป็นนักแสดงเป็นเสาหลักหาเงินเลี้ยงครอบครัว
แล้วพอมามีแผลแบบนี้ไปแคสต์งานก็ไม่ผ่าน

ถ้าเกิดว่ามันเป็นแผลเป็นเนี่ยมันจะส่งผล
กับการรับงานในอนาคตด้วย

สิ่งที่เกิดขึ้นผมมั่นใจว่าผมนั่งมองกระจก
แล้วพี่เขาตัดผม ซอยซอยซอยอย่างนี้ และแชปลงมาอย่างนี้
ซึ่งถามว่ามีการคุยกับนักแสดงพี่ๆไหมมีครับผมคุยกัน
แต่เราไม่ได้คุยกันในขณะที่จะต้องหันหน้าไปอย่างนี้เลยหรืออะไรอย่างนี้เลยถูกไหมพี่
ตอนท้ายที่บอกว่ายอมรับว่ามีการคุยกับพี่นักแสดงนี่หมายถึงเรื่องอะไร
หมายถึงตอนนั่งตัดเพราะว่าช่างเองเขาบอกว่าตัวคุณโอ๊ตมิวอยู่ไม่นิ่ง
ก็เลยเกิดอุบัติเหตุเหมือนกับหันไปหันมาแต่คุณโอ๊ตมิวบอกว่า
ผมคุยกับรุ่นพี่นักแสดงก็จริงแต่ว่าตอนคุยนั่งนิ่งมองกระจก
ทีนี้คุณผู้ชมเราก็เลยต้องถามต้องถามไปยังทางร้านตัดผม
ถามไปยังช่างแต่ทีนี้ช่างปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์ค่ะ
บอกว่าช่างได้ตัดผมให้ตามปกติแล้วเตือนแล้วนะ
ว่ากันไกลตัดผมมันคมให้อยู่นิ่งแต่พอไม่นิ่งมันก็เลยโดนหูแบบนี้
คือช่างพยายามบอกว่าฝั่งคุณโอ๊ตมิวอยู่ไม่นิ่ง
ใช่ ทีนี้ทางร้านรวมถึงช่างเนี่ยก็แสดงความรับผิดชอบ อ๋อ
มีการคุยมีการเจรจาแล้วแต่ว่าตัวคุณโอ๊ตมิวน่ะไม่ยอมจบ
ก็มีการโพสต์ลงสื่อทางช่างตัดผมก็เลยบอกว่า

ที่ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงด้วยนะคะ อืม
เดี๋ยวต้องรอดูเพราะว่าคุณโอ๊ตมิวเขาก็เอาทนายไปแล้วนะ
ไม่รู้ว่าตกลงอันนี้จะเคลียร์กันได้จบยังไงนะคะ